มาข่าวนี้กันต่อนะคะงานนี้ก็งานบุญเหมือนกัน
แต่ก่อนงานบุญต้องร้องเพลงก่อนนะคะเพราะว่าเพลงเขาฮิตมากนะคะ
นี่เลยค่ะมีตารอบตัวมีหัวตาลาย
เหลืองอ๋อยโดนใจหน้ามองหน้าจิ้ม
เอ็นดูไอ้คีย์สุดท้ายเนี่ยแหละ ซิปเลย
กุศลอุทิศดวงทิพย์ดวงวิญญาณคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมค่ะ
หรือว่ามีความเชื่อนะคะว่ามีอายุ๑๒๘ปีค่ะ
ที่วัดสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานครของเรานี่เอง

โดยลูกทุ่งสาวนะคะคุณหลิวอาจารยาบอกกับน้องอ้อมบันเทิงไทยรัฐของเรา
ว่าส่วนตัวเธอเนี่ยศรัทธาและนับถือคุณแม่บุญเรือนอย่างมากค่ะ

ก็จะเดินทางไปไหว้ขอพรท่านตลอดค่ะ
และในปีนี้นะคะมีคิวว่างตรงกับวันที่ทำบุญคุณแม่บุญเรือนพอดีค่ะ
เธอก็เลยเดินทางไปร่วมงานทันทีค่ะ

เพราะว่าคุณหลิวเนี่ยคุณผู้ชมตามภาพที่เห็นได้ร้องเพลงถวายด้วย

บทเพลงนักร้องบ้านนอกและกราบเท้าย่าโม

และคุณผู้ชมนะคะต้องบอกว่า

คือน้องหลิวร้องไปเสร็จปุ๊บน้ำตามันไหลออกมาเลย
เป็นความทราบซึ้งใจคุณผู้ชมที่ได้ถวายเสียงให้คุณแม่บุญเรือนนั่นเองนะคะ